ชมค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่านะคะ
อันนี้เป็นเด่นคุณงามเนธนะคะโอ้โหดูภาพข้างหลัง
ดิฉันใจสั่นเลยคุณผู้ชม กล้ามแน่นมาก
ใครจะไปรู้ว่านุ่มเด่นคุณเนี่ยนะเคยป่วยมาก่อน
จึงต้องหันมาดูแลสุขภาพแบบจัดเต็มนะคะ
ทำให้ช่วงนี้หนุ่มเด่นคูณนั้นร่างกายฟิตแบบสุดเลยค่ะ
จากผลพวงที่ขยันออกกำลังกายทุกวันเลยทำให้หุ่นดี
เก็บไว้ดูคนเดียวไม่ไหวนะคะอันนี้ทำดีขอชื่นชมค่ะ
ขออวดหุ่นทั้งในจอในจอละครนะคะ

พอพักหลังเนี้ยสาวแกรนเขาก็อวดหุ่นทีเหมือนกันนะ
ใครหวงใครมากกว่ากันเดี๋ยวไปฟังค่ะ
ช่วงนี้ออกกำลังกายทุกวันครับ สิบเอ็ดโมงเอ้ยตอนเช้าผมจะโยคะ แล้วก็ออกกำลังกาย
ถอดเสื้อมีแน่ในละครครับผมมีตลอดแน่ใช่
ในจีก็มีบ้างครับเพราะว่าช่วงนี้ออกกำลังกายทุกวันเลย ใช่พร้อมเสมอ ก็ไม่ว่ายังไงนะครับก็ เออก็เลยต้องเตรียมพร้อมกับการถอด จริงๆเขาห่วงไหมคะ คือคือต้องบอกก่อนว่าผมกับกับพี่แกนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เป็นอะไรที่แบบว่าไว้ใจซึ่งกันและกันมากและเป็นอิสระมากๆเลยสมัยก่อนผม
กับพี่เขาครับแต่ทุกวันนี้คือแบบเขาเป็นคนที่แบบโตมากเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มาก

ใช่ครับผมผมเชื่อว่าเขาไต่ตองมาแล้ว
โอ้ยมามีรีมงลีมิตอะไรของดีก็โชว์กันไม่เป็นไรหรอกนะ
ของสวยงามทั้งนั้นนะคะเออนะคะ
เด่นคุณเขาก็รับบทเด่นเนาะก็มีการถอดทรงถอดเสื้อโชว์ซิกแพค
อันนี้ก็ทำดีนะแฟนเลยชอบเลย
ใช่คือเรื่องรูปร่างหน้าตาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของบรรดาดาราเลยก็ว่าได้นะคะ
แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับคุณผู้ชมนั่นแหละ
เข้าไปดูได้ในอินสตาแกรมของหนุ่มเด่นคุณนะ